เดิมเราก็คิดว่าน้องที่เราเจอแล้วเนี่ย
สามารถประทังชีวิตอยู่ที่นั่นได้นาน
แต่ปัจจุบันเนี่ย อะไรต่างๆเปลี่ยนไปนะครับ
เรามีเวลาก็ค่อนข้างจำกัดนะครับ

โดยที่แผนงานของเราก็คือ

เนี่ยเราก็ต้องมีวางการวางขวดอากาศไปเป็นระยะระยะระยะนะครับ

จะต้องมีขวดอากาศติดตัวไปอย่างน้อยสามถังนะครับ
เมื่อหมดแล้วเนี่ยก็ต้องไปเปลี่ยนถังอากาศที่เราวางไปเป็นระยะระยะนะครับ นะครับ
โดยเฉพาะยิ่ง ขาไปไม่มีปัญหาในขากลับนะครับ
ซึ่งเราจะต้องมีการใช้ นะครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตนะครับ
ชื่อจ่าเอกสมานกุนันนะครับ
ได้เคยจบหลักสูตรนักเรียนนักเรียนใต้น้ำจู่โจม
แล้วก็ทำงานอยู่ที่หน่วยหลายปีนะครับ
แล้วก็ปัจจุบันก็ได้ลาออก มาทำงานที่ การท่าอากาศยาน
แห่งประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณการท่าอากาศยานนะครับ
ที่ได้ ให้กำลังพลเนี่ยมาทำงานนี้นะครับ
เมื่อวานทางผู้ใหญ่ในการท่าก็ได้มาดูการปฏิบัติงานด้วยนะครับ
ขณะนี้เราก็มีผู้ที่เป็นอดีตซิลเนี่ย มาเป็นอาสาสมัครช่วยงานนะครับ
เนื่องจาก หน่วยซิลของเราเนี่ยจำเป็นต้องเป็นทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ หัวหมู่ทะลวงฟันนะครับ

ผู้ที่เป็นอดีตซิลเนี่ยก็จะเป็นผู้สนับสนุนนะครับ
เมื่อคืนนี้จ่าเอกสมานเนี่ย ได้ทำหน้าที่ในการสนับสนุนก็คือเอาขวดอากาศเนี่ยไปวาง ตามรายทางนะครับ
เมื่อวานที่เราไปทำงานก็ร่วมกับทางชาติอื่นๆด้วยนะครับที่ไปร่วมกันทำงาน
อย่างไรก็ตามเนี่ย สภาพภายในถ้ำก็ค่อนข้างโหดพอสมควรนะครับ
เมื่อจ่าเอกสมานเนี่ยได้ไปวางขวดอากาศเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมานะครับ
ขณะที่กำลังกลับมาเนี่ย ก็หมดสตินะครับหมดสติ
คู่บัดดี้ก็พยายามที่จะประถมพยาบาลนะครับ
เมื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก็ไม่รู้สึกตัวก็เลยพยายามที่เอากลับมาที่โถงสามนะครับ
เมื่อมาถึงที่โถงสามแล้วก็พยายามที่จะส่งพยาบาลต่อ
แต่เจ้าตัวก็หมดสติก็ไม่รู้สึกตัวครับเราก็ได้นำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ครับ สำหรับในประเด็นนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณบุคลากรทุกท่านนะครับที่ ท่านมีความสามารถนะครับ
ท่านไม่ได้นิ่งนอนใจ ท่านทราบว่า ขณะนี้เนี่ย
น้องที่ประสบภัยเนี่ย
อยู่ข้างในเราต้องช่วยเขาออกมา ทุกคนก็เสียสละที่มาทำนะครับ
กับการปฏิบัติงานของหน่วยนั้นเราดำเนินการต่อนะครับ
เรานั้นฝึกมาเพื่อให้ทำงาน ในภาวะความเสี่ยงตลอดเวลานะครับ
ดังนั้นในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการ เจ็บป่วยนะครับ
หรือไม่ว่าแต่เป็นการเสียชีวิตเนี่ย

เป็นสิ่งที่พวกเราต้องเผชิญตลอดเวลาอยู่แล้วครับ

ผมก็ขอเรียนให้ท่านทราบนะครับ
ก็ขอยืนยันว่าเราไม่เคยเสียขวัญนะครับ
กำลังพลของเรายังคงฮึกเหิม
กำลังพล พี่น้องเราเนี่ย ที่เสียชีวิตไปเนี่ย

ท่านทรงมีรับสั่งให้

ก็ทำให้การดำเนินงานนี้รู้เรื่องแต่ว่ามีมีหลายคนที่สอบถามว่าตอนนี้ทำอะไรคืบหน้ายังไง
ต้องเรียนให้ทราบว่าณเวลานี้เร่งด่วนที่สุดก็คือเอาท่ออากาศเข้าไปให้ถึงจุดที่เด็กอยู่นะครับ
ท่ออากาศที่ทุกท่านเห็นนั้นได้รับการสนับสนุนและส่งมาเมื่อวานถึงกลางคืน
ใช้กำลังพลทั้งทหารทั้งไฟป่าทั้งทุกส่วนที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยลำเลียง
ในท่ออากาศเนี่ยความเส้นผ่าศูนย์กลางก็สาม สามหุ่นนะครับเอ่อเดี๋ยวฮะเศษสามส่วนแปดนิ้วนะครับ
ก็ประมาณขนาดเนี้ยนะฮะขนาดเนี้ยจะเป็นท่ออากาศที่จะนำส่งไปให้ถึงเด็กนะฮะ
นำมาสี่ ประมาณสี่กิโลนะครับ แล้วทีนี้ในท่ออากาศก็จะใช้สายโทรศัพท์สนามเนี่ย
ผูกติดเข้าไปใช้แล็กซีนเทปติดติดติดเข้าไปณวันนี้นะครับความมุ่งหมายของของทางหน่วยงาน
ทางฝั่งของซิลเนี่ยก็จะพยายามนำท่ออากาศไปให้น้องๆนะครับ
พร้อมทั้งสายโทรศัพท์เพื่อในการติดต่อสื่อสารในการวางแผนนะครับ
ก็เรียนให้ทราบในในในงานด้านโถงหน้าถ้ำเพราะฉะนั้น ข้อจำกัดด้านสถานที่กฎ เขาเรียกอะไรครับการขอความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อสื่อในสื่อนอก
รวมทั้งทุกคนที่ไม่ได้รับอนุญาตก็ต้องก็ต้องขอให้อย่าไปกีดขวางการทำงานของเจ้าที่เขาด้านหน้า
อันนี้คือความเป็นความตายนะครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่ ท่านผู้ว่าท่านท่านท่านขอความร่วมมือก็เป็นเป็นสิ่งที่เราเราต้องทำนะครับ
อันที่สองนะครับ ทางด้านบน จะเห็นอากาศยานบินอยู่ตลอดเวลานั่นใช้เครื่องนะครับใช้เครื่องหาไม่ว่าจะเป็น หาโพรงหาสัญญาณหาอะไรก็ขอให้เป็นเป็นเป็นเป็นสิ่งที่สื่อต้องรับทราบว่ามีชุดทำงานอยู่ข้างบน ทั้งรบพิเศษทั้งทหารทั้งตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ทำกันทุกวิถีทาง ปัจจุบันสำรวจแล้วนับไม่ถ้วนเป็นโพรงแต่ส่วนใหญ่ลงไปก็จะตันไปไม่ถึงเจาะไม่ได้นะ
แต่ว่า เราเราทำทุกอย่างไอ้โพรงที่เราไปไม่ได้แต่มีน้ำน้ำซึมน้ำซับลงไปเราก็ใช้อุดนะ
ส่วนการเบี่ยงทางน้ำเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ค่อนข้างจะจะได้ผลในเรื่องของการรักษาระดับน้ำภายใน
ถ้ำนะครับกลับเรียนให้ทราบว่าปัจจัยในเรื่องของเวลาที่เราโดย อ่า
เป็นสิ่งที่ที่งานต้องรุดหน้าไปไปไปอย่างอย่างอย่างรอเวลาเลยไม่ได้นะครับเมื่อคืนก็
จากเหตุการณ์เมื่อคืนก็ก็ขอบคุณได้รับความร่วมมือนะฮะก็ก็ไม่ไม่ได้มี
อุปสรรคอะไรนะครับออกมาตอนตีห้าก็ใช้แพทย์สนามของของ
เราที่อยู่ที่นี่นะใช้กำลังของแพทย์สนามนำไปส่ง
เรื่องการพร่องน้ำก็อย่างต่อเนื่องครับที่ถ้ำทรายทองก็ปิด
ปีกซ้ายปีกขวาของตาน้ำที่เราทะลวง น้ำออกน้อยลง
แสดงว่าโพรงน้ำในถ้ำเริ่มลด ในการปฏิบัติต่อไปเนี่ย
เรากำลังเริ่มค้นหาตาน้ำอื่นรอบฐานเขา
เพราะฐานเขาคือที่เตี้ยที่สุดภูเขาอยู่นี้เราหาฐานเขา
เราก็พยายามจะเร่งระบายน้ำให้เกิดช่องว่าง
ข้างล่างใต้ภูเขาให้มากที่สุดขณะเดียวกันก็คือ
จากการสอบถามน้องซิลเนี่ยอาบากรว่าน้ำเนี่ยไหลเติมเต็มมาจาก
สามแยกทางด้านเหนือก็คือมาจากผาหมี
วันนี้เราจะส่งทีมสำรวจลงไป สแกนรูซิงโฮต่างๆอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่พยายามจะอุดปากมันและเบี่ยงเบนทางน้ำ
ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราก็เกรงกลัวเรื่องเกี่ยวกับ
อุตุนิยมวิทยาที่ฝนฟ้าจะเข้าอยู่ ก็เรียนว่าในช่วงของการพร่องน้ำ
น้ำข้างในถ้ำทรงระดับและลด ก็แสดงว่าเป็นมิตรหมายทันดีนะครับ
เป็นนิมิตหมายอันดีส่วนเรื่องการพร่องน้ำในถ้ำ
น้องในถ้ำเขาพยายามลากท่อเข้าไปใช้ไดโว่ใช้ระบบไฟฟ้าต่อไป
ดูต่อดูต่อต่อกันออกมาก็พยายามทำทุกรูปแบบครับ
ครับตอนนี้เดินถึงโถงสามได้แล้วพวกเราพยายามทำทุกรูปแบบที่
แต่นั่นให้ไปแต่ความอย่างที่บอก มันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเราคิด
มันเป็นงานมหาโหดน้องซิลเขาก็ทำงานนำหน้าหัวหมูดลงฟัน
เข้าไปทุกภาคส่วนก็ลุยเอาท่ออากาศตามที่รองแม่ทัพบอก
เอาท่อดูดน้ำเข้าไปข้างบนก็อุดก็ปะข้างล่างก็เดนน้ำออก
ต้องขอบคุณอะไรบางคนเนี่ยผมไม่รู้จักนะแต่เป็นชนต่างชาติ
อย่างที่เมื่อกี้ได้เจอคุณจอร์จแต่คุณจอร์จมาช่วยหลายวันเป็นนักปีนเขา
ตรวจถ้ำในประเทศไทยเป็น extreme ให้ข้อคิดหลายอย่าง ซึ่งเรากำลังปรับแผนกันเพราะเขามีข้อคิด
มันน่าจะมันต้องตัน ถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่ตันเช่นลมโฟลว์ออกมาจากถ้ำ
แสดงว่าถ้าไม่ตันก็ได้ความคิดเยอะช่วยกัน

ปริมาณออกซิเจนก็ลดลงนะครับ
เราก็มีคุณหมอนะครับ
อำเภอมากนะครับ

เยอะครับเยอะครับเกินร้อยครับ

งานนี้บอกแล้วไม่เลิกไม่

ทุกคนคงคิดเหมือนกันหมดแต่ว่า ท่านผู้ว่า

จะเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการพินาเรามีการนำเรียนแผนไปตลอดทุกขั้นทุกตอนนะครับ
โดยทางท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าผู้บัญชาการเหตุการณ์
เป็นคนเป็นคน โดยการประเมินของพวกพวกพวกหน่วยทำงานในพื้นที่
ทั้งซิลทั้งทหารก็ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ครับผมขออนุญาตก็ยืนยันว่าว่าดำน้ำต่อครับดำน้ำต่อ
เพราะว่าเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่สามารถ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาได้หลายใน ในหลาย
หลายครั้งที่เรามีการดำน้ำนะครับ
แต่สิ่งนั้นก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องยกเลิกภารกิจนะครับ
การตอนเด็กใช่ไหมครับคืออย่างนี้นะครับ
ครับคือคืออย่างนี้นะครับว่าจริงเราก็พยายามหาหลายช่องทางนะครับ
ที่น้องออกเนี่ยแต่ภารกิจเราเมื่อวานเนี่ยก็คือเอาอากาศไปให้น้อง
ออกอากาศไปให้ ครับ เราก็ขอยืนยันว่าน้องๆที่ออกมาเนี่ย
เราจะเลือกหนทางที่น้องเนี่ยปลอดภัยที่สุดครับ
ครับผบครับขออนุญาตครับเอ่อเหตุการณ์เกิดเมื่อตอนกี่ทุ่มครับเมื่อคืนนี้สาเหตุ เอ่อ
ก็ตีหนึ่งครับตีหนึ่งครับเราทำงานกัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อายุน่าจะประมาณสักสามสาม
เจ็ดสามแปด Alex Montgomery from Television Australia, are you able to tell us the condition of the boys? How is their health? ตอนนี้ตอนนี้หมออยู่

หลับหลับหลับ

เต็มเต็มไปหมดแล้วเครื่องมันก็สายอากาศเลยเมื่อวานที่เห็นยืนกันเป็นร้อยเนี่ยคือยืนไปแล้วก็มีไอ้เทปพันแมนนวลอะแล้วก็ลากเข้าไป แต่ว่าร้อยเมตรมันต้องซ้ำเลยครับ เรียนอย่างนี้นะทางเทคนิคนิดเดียว
ไอ้ท่อที่ไปเนี่ยจะไปให้ถึงเด็กเลย
แล้วการเติมอากาศเนี่ยจะเติมอยู่ข้างบน
จะใช้หลอดในถังเหมือนเราเห็นตามโรงพยาบาลออกซิเจนถังใหญ่
เพราะฉะนั้นเต็มที่ขอให้ถึงแล้วก็เติมได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน
ปัจจัยตรงนี้คือว่าถ้าอากาศถึงเด็กแล้ว
ยังไงก็ว่ากันนะครับทุกคนก็สบายใจนะ
ครับก็ภารกิจทุกอย่างนะครับยังคงดำรงอยู่นะครับ

เดินหน้านะครับอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของขวัญกำลังใจเช่นเดียวกัน ผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะครับ
ยังมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่นะครับ
ใจเกินร้อยในการทำงานกู้ภัยในครั้งนี้นะครับนั้นการสื่อสารขอให้สื่อสารในแนวทางที่ถูกต้องด้วยนะครับ
ก็คงจบแค่นี้แต่วันนี้มุ่งเน้นอย่างเดียวครับ
ท่ออากาศขอให้ถึงนะครับท่ออากาศขอให้ถึง Wi-Fi ด้วยเหมือนกัน
Wi-Fi เข้าไปอยู่ในโถงแล้วนะฮะ โถงสามโถงสาม นะเอาตอนนี้เอา
อากาศก่อน ต้องแบ่งความสำคัญนี่ครับ อ่าโอเค สำคัญครับไวไฟที่หลัง
ขอบคุณมากนะครับมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาคุยกันนอกรอบกันขอบคุณครับขอบคุณ